พระรูปหนึ่งที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ

นี่คือตรงนี้เลยเนอะอยู่ตรงนี้

สักผ่ารูปยักษ์หน้าเทพ

หลังบวชแล้วจะไปศักดิ์นี้ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะ
แต่ยิ่งไปกว่านั้นคือ

อาจารย์ขุนกวีอาจารย์แก้คุณสัย

เอาขาเหยียบอะไรเนี่ย แม่ชีพระอะไรไปกันเยอะแยะ

เหมือนกับต้องการให้ปลุกเสก

ปลุกเสกยักษ์หน้าผีเอ้ยขอโทษยักษ์หน้าเทพ

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แต่ว่าที่ศักดิ์ที่ศีรษะนี่เป็นเป็นยักษ์นะ
เป็นรูปยักษ์ยักษ์หน้าเทพ

พออาจารย์ขุนกวีปลุกเสกคาถาอะไรให้เสร็จ
กลายเป็นลิงเป็นฮนุมานยังไง
จากยักษ์ทำไมเป็นลิงไปเฉย เออมันยังไงกันก็ไม่รู้นะฮะแต่เอาเป็นว่าเนี่ยฮะคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
มากนะครับ เพราะว่าแหม เอาละผู้ชายก็จริงแต่มาจับหัวพระอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมทำพิธงทำ
มันก็ไม่ได้หรือเปล่า แล้วเป็นพระอะโอ้โห เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอาคลิปมาลงเอาไว้นะฮะ ก็ตามที่เห็นแล้วครับ
ผู้ชมครับ นี่เสร็จแล้วก็ต้อง มีบริกรรมคาถาอีกเพื่อให้สงบอีกนะ แม่
เราก็ไปถามอาจารย์ขุนกวีนะฮะที่ราชบุรีนะครับ
ที่สถานที่ของเขาสำนักของเขาที่ทำพิธีให้กับพระในคลิปเนี่ยฮะ
อาจารย์ขุนกวีบอกว่าเหตุการณ์นี้ตั้งแต่สองเดือนก่อนแล้ว
พระจริงพระในคลิปเนี่ยเป็นพระศักยันทาเวสุวรรณที่ศีรษะ
มาขอให้ทำพิธีปลุกเสกให้ ทำพิธีปลุกเสกให้ปุ๊บของขึ้น
พระรูปนี้บวชที่วัดแห่งหนึ่งที่อุตรดิษฐ์บวชมาสองพันศา
ค่ะ ก็คือสองปีนะพอทำพิธีเสร็จพระรูปนั้นก็กลับไปที่วัด
แล้วล่าสุดหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่างอาจารย์ขุนกวีบอก
เท่าที่สอบถามไปเนี่ยศึกไปแล้วนะตั้งแต่เมื่อวานนี้
ศึกไปแล้วเพิ่งศึกเมื่อวานนะ อย่างไรก็ตาม
ขุนกวีบอกคนที่มาทำพิธีกับเขาเนี่ยก็มีทั้งคนทั่วไป
มีพระมีแม่ชี มีหมดนั่นแหละ ทีนี้พอคนบอกมันเหมาะสมหรือเปล่าอะ
ถ้าเกิดพระมาขอให้ทำแบบนี้ไม่ทำก็ได้หรือว่าอะไรยังไงใช่ไหม
เรื่องของพิธีกรรมต่างเนี่ยความเหมาะสมเนี่ย
อาจารย์ขุนกวีบอกพระก็คือคน
ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนก็แล้วกัน
เพียงแต่ถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพแล้วก็มีมารยาท
มาสักยันต์กับผมนะ แล้วผมก็ปลูกยันต์เข้าไป
ปกยันที่ว่าเป็นเศียรรูปท้าวเวสสุวรรณโนนะเหมือนเศียรหน้าเทพองค์เนี้ย
เศียรเทพที่เขี้ยว ที่มีเขี้ยวอยู่นะ
ก็ปลุกเสร็จก็จะมีอาการเหมือนกับคนของขึ้นเนี่ยนะอันนี้แค่เป็นพระ
ผมไม่ได้อยู่ดีถือวิสาสะไปจับนี่ผมมีการขออนุญาตก่อนแล้วแล้วก็เป็นความยินยอม
ของพระอยู่แล้วถูกป่ะเอาจริงอะพระก็คนนะพระเป็นคนไหม
แต่ใส่ผ้าเหลืองสึก มายังเป็นฆราวาสเหมือนเดิมไหมยังเจ็บป่วยเหมือนเดิมไหมค่ะ เป็น
ทุกอย่างก็คือมนุษย์นี่แหละถูกป่ะแต่แค่ถือศีลแค่นั้นเอง
ตัวเราเองดีกว่า ทีแรกเราได้ขออนุญาตเรียบร้อย

ก็ใช่ก็พระก็เป็นคนนั่นแหละ
แต่เป็นคนที่ตัดกิเลสทั้งโลกหมดแล้วไง

ประพฤติปฏิบัติใน ในศิลธรรมในร่องรอยของความเป็นสงฆ์ไว้ได้ก็

แล้วแหมถ้าเราเป็นคาราวาสนี่เราจะ กล้าจับหัวพระไหมเนี่ย

อาจารย์ขุนกวีบอกว่ายังไงนะมาศักดิ์อาจารย์ขุนกวีด้วยเหรอ?
ไหนไหนขอฟังเสียงตอนต้นเมื่อสักครู่นี้อีกทีนึงสิ
มาสักยันต์กับผมนะ แล้วผมก็ปลูกยันต์เข้าไป
ปกยันที่ว่าเป็นเศียรรูปท้าวเวสสุวรรณโนนะเหมือนเศียรหน้าเทพ
อ๋อ ไม่ได้ สักมาจาก ที่อื่นมาสัก ยันต์กับ ผม
ศักดิ์กับอาจารย์ขุนกวีเองด้วย แล้วผมก็เลยปลุกยันไง
ศักดิ์เสร็จก็ต้องปลุกเสกต่อโอ้โห
เอาเป็นว่าเขาศึกแล้วก็แล้วกันนะฮะ ทุกผู้ชมครับ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องความเหมาะสมเพราะว่ามาศึกตอนหลังใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย
เราก็ต้องไปถามหลวงพ่อพยอมนะฮะพระพยอมกรยาโนท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับ
หลวงพ่อพยอมเห็นคลิปแล้วหลวงพ่อพยอมบอกโอ้โห
พระรูปนี้นี่ทำอะไรที่ดูน่าเกลียดน่าชังมาก มันน่าภูมิใจตรงไหน
เรื่องที่พระควรจะ ทำ กิจของ สงฆ์ต้องควรจะทำเยอะ แยะเนี่ยไม่ ทำ หนึ่ง ไปจากหลัวได้ ฆราวาส ศักดิ์
มาทำเรื่องที่น่าสมเพศเวทนา แบบนี้เนี่ยโอ้โห โอ้โห
มัน เป็นพระแล้วให้คนมาจับหัวมาสักหัวอย่างนี้มันหมดสภาพ นะ
ไม่เหลือความภูมิใจในพระเหลืองแล้วพระรูปนี้
แล้วญาติโยมที่เคยใส่บาทเนี่ยเขาจะเสียใจขนาดไหน
ที่เขาเคยยกมือไหว้ใช่ไหม
พระพยอมท่านบอกว่า พระเนี่ย ควรจะอยู่กับพระพุทธเจ้านะพระสงฆ์เนี่ย
ไม่ใช่ไปอยู่กับพวกสายเวทศัยศาสตร์
ลองฟังหลวงพ่อพยอมท่านหน่อยนะฮะ
พระองค์นี้แกไม่รู้สึก ว่าแกเป็นอะไร และต้องไปทำอะไรทำไม
ทำแล้วออกมาน่าเกลียดน่าชังอย่างเงี้ย
ภูมิใจตรงไหน แทนที่จะทำเรื่องที่มันน่าทำ
ทำและภูมิใจหลอยถ้อย
ไม่ได้เรียนรู้ได้ศึกษาซะเลยว่า
เป็นพระให้เขาจับหัวสักเนี่ย
มันเหมือนกับหมดสภาพเขาเรียกหมดภูมิ
ไม่มีภูมิแล้วก็ไม่มีความภูมิใจ
มีแต่จะต้องนั่งเสียใจในภายหลังถ้าได้ดูภาพของตัวเอง เอาเป็นว่าตอนนี้สึกไปแล้วนะฮะ ความจริงแล้วความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะสึกหรือไม่สึกอะความสำคัญคือก่อนที่คุณครองผ้าเหลืองเป็นพระ คุณจะทำให้มันสง่างามอะใช่ไหม ค่ะ